อีกทั้งครูที่โรงเรียนบุรีรัมย์พิทยาคมนะครับ
ก็ได้ที่ได้สอนคุณปอมาเนี่ยนะครับ
ก็บอกว่าจะไม่มีวันลืมลูกศิษย์ที่รักอย่างปทฤษฎี
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานโดยคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัตน์ครับ
ก็เสียดายเสียดายลูกศิษย์ที่อนาคตยัง ก้าวไกลอีกเยอะ
แล้วก็ทำความดีกับสังคมได้อีกเยอะนะ
แต่ว่านะ คือ มันเป็น ชะตาลิขิต

ชีวิตคนเรามันก็เกิดแก่เจ็บตายเป็นธรรมดา
แต่คือเขาไปเร็วเกินไป
แต่ว่าความดีของเขาก็ยังคงอยู่ในใจของพวกน้อง
แล้วก็ครูแล้วก็เพื่อน
แล้วก็แม้แต่ประชาชนชาวไทยทุกคน
นะคะ คือยังยังระลึกถึงความทรงจำสิ่งที่ดีๆที่เขาทำเอาไว้
ถ้าเขารับรู้ได้ก็อยากให้เขารับรู้ว่า
ทั้งน้อง แล้วก็ครู พี่ๆน้องๆและประชาชนชาวไทย
อยากให้เขาไปดีอยู่ในพบภูมิที่ดีหลับให้สบายนะปอ
ครูอยากให้นักเรียนยึด ตัวอย่างจากพี่ปอซึ่งทำความดีไว้เยอะแยะนะสร้างกุศลไว้เยอะแยะเลย
อยากให้นักเรียนช่วยกัน นี่แหละช่วยกันทำบุญช่วยกันสวดมนต์ให้พี่ปอ
ให้เขามีได้ไปสู่ภูมิภพภพภูมิที่ดีเนาะ แล้วก็ให้นักเรียนเป็นคนดียึดแบบพี่ปอเป็นหลักนะ
เสียดายค่ะ เพราะว่าเขาเป็นคนดีนะเท่าที่ติดตามผลงานของเขา
แล้วก็เป็นลูกกระตันยู จะดูละครของเขาอยู่เรื่อย
แล้วก็ช่วงที่เขาป่วยเนี่ยก็ติดตามข่าวตลอด

เสียดายคนดีๆคนหนึ่งที่ ไม่น่าจะรีบจากไป

ไม่ว่าเด็กหรือว่าผู้ใหญ่
ครับแล้วก็ที่ชอบฟุตบอลเหมือนกัน
เราก็เลยได้รู้จักกัน
ก็เขาก็กลับไปช่วยเหลือโรงเรียนเก่าทุกโรงเรียนนะคะ
ก็ติดตามพี่ปอมาตั้งแต่เข้าวงการแรกนะคะ

เวลาแกมาบุรีรำนี่แบบชอบมาก

คนใจดีว่าท่านจะแบบมาดนตรีมานัก
เวลาจะไป มีงานอะไรจะครบ เวลาเขาขอถ่ายรูปอย่างนี้
ก็แสดงเอาเลยครับตามสบายกับ
เขาก็ทำหลายอย่างแล้วเขาดีเป็นคนดีอย่างนี้นะ
ใครเห็นก็มีแต่ชอบเขาทั้งบ้านทั้งเมืองนะ

แล้วก็ชอบพี่ปอมากเลยด้วย
อยากไปช่วยอะไรแบบนี้ค่ะ